สำหรับกรณีที่มีการแชร์คลิปในโลกออนไลน
ไปเจอกับผู้ป่วยจิตเวทคนหนึ่งเขามาขอเงิน
กระทืบเขาจนเขาสลบคาเท้า

คือวันนี้เนี่ยได้มีการคุยกับหลานสาวคนเจ็บ
แล้วเราก็ได้คุยกับน้องนักศึกษาคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตหยุดภาพแล้วกันนะ
เพราะว่าคือมันเป็นความรุนแรงแล้วเราไม่อยากไม่อยากนำเสนอและไม่อยากสนับสนุนจริงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท่ารถโคกสำโรงสะโบดที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
นักศึกษาคนนี้คือคลิปเนี่ยเปิดมาก็เป็นจังหวะนี้เลยค่ะ
ทำร้ายกระทืบเขาที่ศีรษะแล้วก็เตะซ้ำเป็นสิบครั้งอะนะคะ
ซึ่งผู้ชายชุดดำที่ถูกกระทืบทราบชื่อต่อมาคือนายพยอมอายุสามสิบหกปี

โดนกระทืบจนสลบอยู่กองอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
พอญาติญาติมารู้ข่าวเนี่ยก็รีบตามหาตัวแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
หลานสาวนายพยอมคนเจ็บเล่าบอกว่าน้าชายเนี่ยออกจากบ้านไป

มาเจอว่าถูกทำร้ายอยู่ตรงท่ารถโคกสำโรงสะโบดก็รีบพากลับบ้าน
แต่อาการไม่ดีเลยค่ะมีอาการเวียนหัวอาเจียนปวดหัว
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่านายพยอมสมองบวมนะคะ
ก็รีบไปแจ้งความที่ตำรวจสพโคกสำโรง
รู้ว่าคนที่ทำร้ายเป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
เธอได้เจอตัวด้วยนะเธอเข้าไปถามเขาว่า
ทำไมทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
นักศึกษาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ผมตกใจเพราะเขาเนี่ยเดินมาขอเงินแล้วผมไม่ให้
เขาก็ขู่แล้วก็ทำท่าเหมือนจะใช้อาวุธมาทำร้าย

หลานสาวก็เลยถามกลับไปอีกว่ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
กระทืบขนาดนี้จนเขาสลบลองฟังเสียงหลานสาวนะคะ
เขาได้แค่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาน้าชายเราคือเขาสติไม่ดีเราไปขอเงินเขา
แล้วเขาก็บอกไม่ให้มีก็ไม่ให้
แต่น้าชายเราทำท่าจับของในตะก้า

มันมีหรือเปล่าเขาทำก่อนแล้ว
เหมือนเขาจะเอาแต่ชีวิตเล่นแต่ตรงศีรษะ
อย่างนี้เลยเรารับไม่ได้ค่ะ
คือปกติพ่อค้าแม่ค้าที่ท่ารถนะคะ
ก็จะรู้จักกับนายองค์อาจคนเจ็บ
ดีออกขออภัยนายพยอมนะคะคนเจ็บ
แล้วก็ชอบเดินขอเงินขอขนมจากพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ซึ่งนายพยอมคนนี้ก็ไม่เคยทำร้ายใครนะแต่ว่าอาจจะดูแต่งตัวดูรุงรังดูสกปรกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จิตใจดีก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะโดนกระทืบขนาดนี้
โดยทางตำรวจสภโคกสำโรงเนี่ยมีการสอบปากคำนักศึกษาที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไป
ซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องคนนี้ก็มาพร้อมกับกระเช้านะคะเข้าไปเยี่ยมคนเจ็บแล้วมาพร้อมพ่อแม่ของตัวเองด้วย
เขาเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงลองฟังเขาหน่อยนะคะ
อะไรสักอย่างผมคิดว่าจะมีอาวุธไม่ปืนก็มีดตกใจกลัวไงก็เลยเห็นอย่างในคลิป แต่มันเกินกว่าเหตุ เราเรายอมรับสภาพผิด ยอมรับสภาพครับยอมรับทุกอย่างเลย

เพราะว่ารักษณะเหมือนคนเจ็บเนี่ยควักของค้นของในตะกร้าเหมือนจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา
แต่ก็แนะนำให้วิ่งหนีหน้าคราวหลัง
คือขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นคดีติดตัวเนาะ
มันคือการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะจากการกระทำอะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งครอบครัวของคนเจ็บ
เขาก็บอกว่าก็ดีใจที่คนก่อเหตุมาพูดคุยกับแม่แล้ว
เยี่ยมน้าชายแล้วแล้วก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายทั้งหมด
ในส่วนคดีความเดี๋ยวให้ตำรวจรอใบรับรองผลจากแพทย์
เพื่อเอาไปดำเนินคดีในส่วนของการทำร้ายร่างกายละกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยต่อไปนะคะ